สุขาพิบาลห้ากันหน่อยวัยรุ่นเขาก็นั่งกันอยู่แถวหน้าบ้านเขาคุณผู้ชม
เห็นใครชอบไปทำร้ายท้าตีท้าต่อยเขาแม้กระทั่งทางด้านของผู้หญิงก็ตามนะคุณผู้ชม
ล่าสุดขี่รถจักรยายนเข้าไปเอาปืนไปกราดยิงเขาครั้งแรกห้านัด
วนกลับไปใหม่กราดยิงต่ออีกหกนัด
วัยรุ่นต้องหนีกันหัวซุกหัวสุน

ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่ง
บันทึกภาพเหตุการณ์วัยรุ่นผู้ชายยืนคุยกันหน้าบ้าน
ก่อนจะมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
พร้อมกับใช้ปืนกระหน่ำยิงห้านัดติดต่อกัน
แล้ววกรถกลับมากราดยิงใส่อีกหกนัด

โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ สี่ เมษายน
ภายในหมู่บ้านแดนทองย่านสุขาพิบาลห้า
สำหรับชนวนเหตุครั้งนี้สอบถามจากกลุ่มวัยรุ่นบอกว่า

แต่รู้ว่าคนที่มายิงคือในอาม
โดยก่อนที่จะมายิงนั้นในอามได้ขี่รถจักรยานยนต์มาท้าทาย

ทุกคนต้องหนีเอาชีวิตรอด

สำหรับในอามนั้นมีนิสัยชอบทำร้ายคนทั่วไป
ซึ่งคาดว่ามาจากฤทธิ์ของยาเสพติด
ตอนนี้ทุกคนหวาดกลัวกันมาก
ตอนแรกมันมีวัยรุ่นเข้ามาพี่มันเข้ามาเบิ้ลเครื่อง
แล้วก็มาคันเดียวสองคนครับ

แล้วเขาก็ขับออกมาตรงปากซอยแล้วเนี้ยเขาถามว่าเล่น
ครับที่โดนไล่ยิง อ่าแล้วกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่เขานั่งอยู่เนี่ยเขาบอกว่า

จากนั้นทีนี้ก็อีกสักพักก็เกิดเสียงยิงครับ

ขณะที่ชาวบ้านในชุมชนวัดอาวุธซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่า
ตอนนี้คนในชุมชนหวัดภาวะกลัวในอามมาก
เพราะนายอามมีนิสัยก้าวร้าวและหล่อนน้ำใบกระท่อม

เข้าไปทำร้ายไม่เว้นแม้แต่กระทั่งผู้หญิง
สำหรับนายอามนั้นไม่ใช่คนในชุมชน
แต่มักจะเข้ามาในชุมชนแห่งนี้เพราะมาหาเพื่อน

ตอนนี้อยากให้ตำรวจตามจับตัวในอามไปลงโทษ
เพราะไม่อยากให้ใครมาก่อเหตุทำร้ายใครอีก
ทั่วถ้ามองหน้าเขาหน่อยเขาเอาเลย อ๋อแล้วผู้หญิงถ้าผู้หญิงมองหน้าเขาทำไหม ผู้หญิงอะนะ เขาไม่ทำ แต่อาจจะมีชุดไปทำอย่างอื่น แถวตัดใหม่
เคยฉุดผู้หญิงไปข่มขืนด้วยเหรอ?
ใช่แม่ก็กลัวที่แม่อยู่คนเดียว
อันตรายมากอยากจะให้จับไป

เบื้องต้นขณะนี้ชุดสืบสวนสนคันนายาว
อยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มในอาร์มและพวกมาดำเนินคดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน